คำนี้ดิฉันได้ยินตั้งแต่เด็กนะคะ
จนตอนนี้ดิฉันอายุเท่าไหร่ไม่บอก
แต่ว่าโตแล้วนะก็ยังได้ยินอยู่เลยนะคะ

เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะที่ต้องคิดแบบนี้

ไม่ทราบสาเหตุเหรอไม่ทราบสาเหตุ

จริงประมาณสามสิบถึงสี่สิบคน
เยอะมากแล้วหมู่บ้านนี้มีกันกี่คนคะเนี่ย

ที่สามบ้านสะเปิบตำบลสะเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัด
เพชรบูรณ์ ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่หาคำตอบให้นะคะ ไปพูด
ไม่มีคนอยู่มีแต่หมากับแมวค่ะเชื่อว่าเป็นการแก้เคล็ดนะคะที่ผีแม่ม่ายจะมาเอาชีวิตและมีการตายต่อต่อต่อต่อต่อต่อกันและตอนนี้ที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังมีอีกสองศพนะ รอเผาอยู่ อืมค่ะ
เอาไปถามผู้ใหญ่บ้านค่ะนายถนอมเบิกสว่างนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าบ้านเนี้ยมีกันสามหมู่ หมู่สามหมู่หกและหมู่แปด
ชาวบ้านเห็นว่ามีคนเสียชีวิตเนี่ยบ่อยจังเลย สามสี่ เดือนที่ผ่านมา สี่สิบ ศพแล้ว
แม่ม่ายไม่ชอบเสื้อแดงเนี่ยนะคะถ้าเจอเสื้อสีแดงหรือสีแดงจะไม่เข้ามาเอาชีวิตคนในบ้าน
แต่ผมเชื่อเชื่อว่ามันมีสิ่งลี้ลับจริงอยู่แถวนี้แหละ
เคยมีคนมาดูที่วัดลักษณะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของศัยศาสตร์นะ
เขาบอกว่าเห็นวิญญาณร้ายเยอะมากในหมู่บ้านเนี่ย
แล้วที่บอกว่าเป็นผีแม่ม่ายยืนยันไม่ได้
เพราะคนที่ตายปกติแล้วถ้าเป็นผีแม่ม่ายคนที่ตายจะเป็นผู้ชาย
แต่ที่ตายทั้งหมดสามหมู่บ้านเนี่ยสามหมู่ขออภัยนะคะใช้คำว่าสามหมู่
มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย ผู้ใหญ่บ้านก็เลยไม่แน่ใจ
อันนี้คุณหมอมาตรวจหรือยังมันมีเหตุการณ์มีสาเหตุอะไรหรือเปล่า
อ้าวเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อนะคะส่วนสาเหตุการตายเป็นแบบนี้

มีรายหนึ่งมุงหลังคาวัดจู่ค่ะ
ลงมาน็อกเข้าโรงพยาบาลเฉยเลย
บางคนจู่เป็นลมแล้วก็ไม่ฟื้นอีก

หลังจากที่ได้ไปปรึกษากับพระอาจารย์ที่วัดประจำหมู่บ้านแล้วบอก

ให้ลูกบ้านมาสวดมนต์ที่วัดเพื่อส่งวิญญาณร้าย
ขณะที่นางบุตรดีสารมโนค่ะ
หนึ่งในชาวบ้านที่นอนป่วยอยู่
บอกว่าน้องชายอาการไม่ดีขึ้นเลยนะคะ

ก็คือน้องชายน้องชายตอนนี้อาการไม่ดีขึ้นเลยนะคะ

ขออภัยค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะบอกไม่เชื่อไม่เชื่อที่น้องป่วยตอนนี้
เกี่ยวข้องกับผีแม่ม่ายน่าจะเป็นโรคประจำตัวของเขานี่แหละ
แต่บ้านเธอก็แขวนเสื้อแดงเพราะมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
เอาทุกทางนั่นแหละค่ะด้านพระอาจารย์นะคะ
ซึ่งเป็นพระที่ชาวบ้านเนี่ยเคารพนับถือก็คือพระอาจารย์เจรวัตถานโยค่ะ
เปิดเผยว่าส่วนตัวมองว่าที่ชาวบ้านพากันเอาเสื้อแดงมาแขวนไว้เนี่ย
หน้าบ้านถือเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลที่ญาติโยมมีความศรัทธาเชื่อมั่นในสิ่งนี้ที่จะแก้เคล็ด
ถือเป็นขวัญกำลังใจแต่ส่วนตัวอยากให้ทำบุญมากกว่า
ปฏิบัติธรรมไหว้พระให้รักษาให้คุ้มครองจะดีกว่า
ส่วนแนวทางแก้ไขต่อจากนี้นะคะ
เจ้าอาวาสบอกว่าอัตมาก็เข้ารับตำแหน่งช่วงเข้าพรรษา
ก็เลยไม่รู้ว่า สองถึงสาม ปีที่แล้วเขาแก้ปัญหากันยังไง
แต่ส่วนตัวเชื่อในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นที่ยึดเหนี่ยว
ถ้าญาติโยมปฏิบัติก็จะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข
ในช่วงวันพระวันเข้าพรรษาวันออกพรรษา
จะมีการทำบุญสะดอกเคราะห์กันอยู่แล้ว
ต่อดวงชะตากันอยู่แล้วเพื่อความเป็นสิริมงคล
เพราะฉะนั้นมาเข้าวัดทำจิตใจให้สงบดีกว่า
แล้วก็หาเหตุหาผลว่าทำไมถึงเสียชีวิต
ด้วยการฟังคำวินิจฉัยของแพทย์
ฟังการชนะสูตรศพของแพทย์จะดีกว่า

มันจะมีสาเหตุอะไรที่มันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันไหม
หลายคนจะได้ไม่ต้องวิตกหรือว่ากลัวไปด้วยนะคะ